ว่าจะกินลูกหลานทีกินยาก
เพราะว่ากว่าเขาจะออกผลออกมานะครับ
ปีหรือตลอดชีวิตของต้นเขาเนี่ย

เขาบอกว่าเพราะว่าพอต้นลานออกยอดออกมา
ยอดออกมานั้นจะกลายเป็นดอกแล้วกลายเป็นลูกหลาน

อนเบรก คือคือเป็นพวงใหญ่ มาก ครับเป็น พวงใหญ่ทีนี้เขาออกใบอะไรไม่ได้อีกเขาก็จะยืนต้นตายแล้วก็แต่ว่าผลเขาก็จะหล่นลงพื้นแล้วก็กลายเป็นลูกลูกต้นตาลอีกขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะอ๋อ
แต่คราวนี้ผมพาไปดูเทศกาลกินลูกลาน
เพื่อสืบสารวัฒนธรรมของชุมชนที่จังหวัดพิศนุโลกกันครับ
สิ่งของหายากแบบนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูและไปชิมกันครับ

ปีนขึ้นไปบนต้นลานขนาดใหญ่คุณ
นี่ครับที่กำลังออกผลดกเต็มต้นนี่เห็นไหมคุณเห็นไหม
ยอดคือเขาออกมาเขาออกผลขนาดนี้
นะครับโบราณเขาบอกว่าพอออกยอดออกมาเขาก็ไม่แตกใบไม่ได้แล้ว
เขาก็จะยืนต้นตายแล้วนะครับ
แต่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้เขาบอกธรรมชาติไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นแล้วนะครับ
สามารถที่จะมีใบมีอะไรมีผลออกมาได้อีกนะครับ
ก็ตอนนี้เขาขึ้นไปเก็บผลที่ดกเต็มต้นแบบนี้
เพื่อให้นำผลลูกลานไปเชื่อมเป็นของหวาน
แจกให้คนในชุมชนพื้นที่หมู่สามตำบลหัวรอ

ภายในงานเทศกาลกินลูกลานที่ชุมชนนั้นร่วมกันจัดขึ้นนะครับ
โดยคุณป้ายุพินพรมส้มซ่านะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
คนในชุมชนช่วยกันตัดผลลูกลาน
นำมาแกะเปลือกล้างให้สะอาดแล้วก็นำไปเชื่อมกับน้ำตาล
แจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
ชิมรสชาติความอร่อยของลูกหลาน
ปัจจุบันหารับประทานได้ยากแล้วนะครับ

ปีจะออกลูกแต่ละต้นไม่เหมือนกัน
แต่สูงสุดก็ประมาณ สี่สิบ ปีขึ้น
ซึ่งต้นลานเนี่ยถ้าออกลูกแล้วก็จะเกิดการตาย
พอออกลูกก็ตายจากต้น
นี้ขณะที่นี้เราก็ได้ถึงกำหนดแล้ว

เพื่อมาให้ชาวบ้านและประชาชนในหมู่ที่สาม
มาเห็นแล้วก็เด็กรุ่นหลังได้รับรู้ว่า
ต้นลานนั้นเป็นอย่างไร
เราเห็นสรรพคุณของต้นลานหลายอย่าง
แต่ก่อนเราว่าเห็นแต่ใบใช่ไหม
ใบลานเอามาทำต่างอาณาได้เยอะเลย
มาบังแดดบังฝนหรือทำเป็นภาชนะเป็นงอบอะไรต่าง

ทำไม่ดีนะทำไม่ดีกับพ่อแม่ตีพ่อแม่

มือจะเกิดเป็นเปรตแล้วก็มือใหญ่เท่าใบลานนี่ นะ อ่า
แต่ว่าสำหรับผลลานก็สามารถที่จะนำมาเป็นสรรพคุณต่าง
เป็นยารักษาโรคกระเพาะช่วยฆ่าเชื้อในลำไส้

เพื่อให้ได้ซื้อกลับไปเป็นของฝากแล้วก็นำรายได้ไปร่วมทำบุญ
เป็นค่าน้ำค่าไฟและร่วมสร้างศาลตาปะขาวหาย
ภายในหมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านได้สักการะบูชา

อยากทานมากก็เลย search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ
พบว่าในกรุงเทพมหานครก็มีเหมือนกันนะคะ ชื่อร้านลูกลาน ห้าสิบ ปี
ขายเฉพาะอย่างนี้เลยใช่ไหม ใช่ค่ะ
เขาเป็นร้านขนมหวานนะคะอยู่ถนนประชาชื่น
ไม่ไกลไม่ไกลนะไปทานได้นะคะ ตามไปทาน
เมนูเด็ดของเขาก็คือลูกลานเชื่อมน้ำใบเตย
โอ้ น่าทานนะครับ ของหาทานยากแบบนี้นะ เราควรจะสักครั้ง
ใช่ค่ะ ลักษณะเขาเอ่อรสชาติเขาน่าจะหวานๆเหมือนลูกชิดเหมือนกันนะ